คุณผู้ชมครับไปที่ปฐุมธานีอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับ
มีรถคันหนึ่งคนขับเขาคงทำแบงค์ปลิวออกมา
ปรากฏว่าคนขับรถตามไปเขาเก็บแบงค์พันธุ์ได้
แล้วนำไปให้ตำรวจเพื่อจะส่งคืนเจ้าของนะครับ
ไม่ได้เก็บเอาไว้เองแบบนี้จริงเขาเรียกว่าลาบลอยนะคุณนะ
ลอยมาเลยลอยมาปะหน้ารถตัวเองเลยแต่ว่าเขาก็เป็นคนดี

เราก็เลยไปที่นี่แหละฮะสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
ตำรวจเขากำลังขอข้อมูลจากนางสาวพัชรินเชียงทอง
แล้วก็นายสารวุฒิสมบูรณศักดิ์สิริ

ซึ่งช่วยกันเก็บรวบรวมเงินไว้ได้
หลังพบว่ามีแบงค์พันธุ์ตกกระจายปลิวเกลื่อนถนน
บริเวณถนนเรียบคลองสามหน้าหมู่บ้านวรารักษ์คลองสาม
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
รวบรวมไปรวบรวมมาคุณรู้ไหมมูลค่าเท่าไหร่
หมื่น บาท ก็แสดงว่าปลิวออกมาตั้ง ยี่สิบ ใบเป็นปึกนะครับ
ตกบนท้องถนนแต่ว่ามีรถคันอื่นจอดเก็บไปก่อนหน้านี้
ซึ่งพลเมืองดีทั้งสามคนสามารถเก็บไว้ได้เพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

ซึ่งพบว่าเจ้าของเงินเป็นชายที่ขี่รถจักรยานยนต์สีดำ

นะฮะ ใช่นะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์คันนั้นก็ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะครับ ลืมปิดกระเป๋า
แต่ว่าคนที่เก็บได้เขาก็นำมาแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวน
เพื่อตรวจสอบตามหาเจ้าของเงินต่อไป
โดยคุณมนตรีพลเมืองดีท่านนี้นะครับเปิดเผยว่า
ตัวเองขับรถกระบะตามหลังรถของนายสารวุฒิ
ซึ่งเป็นพลเมืองดีอีกคนที่จอดเก็บเพื่อรวบรวมเงิน
ซึ่งตัวนายมนตรีเองก็ได้จอดรถเพื่อส่องไฟ

โดยเห็นว่าเจ้าของเงินที่ขี่รถนำหน้า

ซึ่งได้พากันหมายถึงว่าเขาคงไม่ทราบว่าทำเงินหล่นนะครับ
ทางด้านของคนเก็บได้ก็เลยพากันยืนคอยอยู่สักพักหนึ่ง
คุณพี่รถจักรยานยนต์คันนั้นเขาจะหวนกลับมาหรือเปล่า

จะเป็นไมตี้สีขาวนะเก่าๆก็เก็บเงินเขาอีกรอบผมก็บอกว่าพี่ครับเงินของของรถมอไซค์เขาทำหล่นนะ ประมาณนี้ก็เขาก็ขึ้นรถกระบะแล้วก็ชะลอเหมือนกับว่า จะไปหรือว่าจะหยุดยังไงครับ
ผมก็เลยรีบไปที่ที่ป้อมก่อน
นี่แหละครับคุณมนตรีหนุ่มพลเมืองดี
ท่านนี้ก็บอกว่ารู้สึกสงสารเจ้าของเงินที่ทำหล่นโดยไม่รู้ตัว
คิดว่าเจ้าของต้องเดือดร้อน
เพราะอาจจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้
บางทีเพิ่งจะได้เงินมาอาจจะได้เงินดงเงินเดือนอะไรอย่างนี้
หรือว่าไปธนาคารไปเบิกเงินมา
ไปใช้จ่ายเออนั่นสิครับ
ก็เลยเห็นใจแล้วก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าอยากให้หาคนที่ทำหล่นให้ได้นะครับ

แล้วก็ทางจุดบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
เป็นเขตชุมชนหมู่บ้าน
จึงต้องการให้ตรวจสอบหาภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามเจ้าของหน่อยเพื่อจะมีหลักฐานอะไรสืบได้บ้างนะครับเห็นเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์เนี่ยจะได้ตามไปถูกว่า เจ้าของคือท่านไหนนะครับ อืม ค่ะใช่